แต่เรื่องที่น่ายินดีวันนี้นะคะหลายคนติดตามกันโอ้โห
เดือดเลือดพลาดจริงเดือดเลือดพลาดที่ว่านี่คือเป็นเรื่องราวดี
แต่ว่าความเมาส์ไงความเมาส์มันเดือดจริงสำหรับการขอแต่งงานนะคะ
เมื่อเพื่อนสาวสุดซีคุณนานารายบีนาเป็นคนเปิดเลยนะคะเรื่องนี้เนี่ย
เจนี่เทียนออกมาโพสต์ภาพเฟสไทม์ขณะที่มิกกี้กอดเจนี่
ยิ้มเริงร่ากันที่กรุงนิวยอร์กนะพร้อมกับข้อความแท็กถึงเพื่อนเลิฟว่า
เจนี่และมิกกี้ก็ลงภาพรัวอยู่เหมือนกันขณะที่ฝ่ายชายเนี่ยขอแต่งงาน
สรุปชัดแล้วนะคะว่าข่าวลือก่อนหน้านี้เป็นเรื่องจริงค่ะ
เจนี่กับมิกกี้แฟนหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จะแต่งงานกันปลายปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ
คุณนานาเนี่ยแอบแซวด้วยว่ารองเท้าแตะหูหนีบด้วย นะคะคุณ
ก็น่ารักดีแล้วก็คู่นี้นะคะหลายคนก็ติดตามกันมาอยู่เพราะว่าด้วยความปากแข็งของทั้งคู่
แต่ว่าการแสดงออกเนี่ยมันปิดไม่มิดเนาะคนมันรักกันแล้วก็อินเลิฟกันนั่นเองนะคะ
จากการที่ติดตามการเล่นอินสตาแกรม

ลงรูปผลัดกันลงผลัดกันไปผลัดกันมานั่นเองนะคะ
คือก่อนหน้านี้เอาจริงก่อนที่หนุ่มมิกกี้จะมาเป็นหนุ่มมิกกี้ของคุณเจนนี่ในวันนี้นะคะ

ก็เคลียร์ไปแล้วว่าคนนี้เป็นเพื่อนสนิทค่ะ

ก็อาจจะเลิกรากันไปแล้วนั่นเองนะคะ
เป็นเรื่องเก่าเรามาพูดถึงเรื่องปัจจุบันดีกว่า
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยแล้วกันนะคะ

แต่ว่าไม่ได้คอหาแค่นานาคนเดียวนะ

ใช่ค่ะเราก็จะเห็นคลิปจากเพื่อนนั่นแหละนะคะ